เรื่องร้อนๆของหลานชายอดีตรัฐมนตรี
โอ้โห ที่ถูกกล่าวหาว่าไปมอมยา

ด้วยการไปหาพนักงานสอบสวนเลย

ตอนเจอสื่อเขาบอกว่าเขาโดนกลั่นแกล้งครับ
ตามหมายนัดของตำรวจสนโชคชัยครับแล้วก็มีบอดี้การ์ดด้วยนะคุณผู้ชม
เห็นว่าบริการหุ่นล่ำเลยตัดผมสั้นเกลียนด้วย
ก็คอยประกบแล้วก็กันผู้สื่อข่าวไป
ก็ตอบข้อสงสัยเรื่องเอ๊คุณเอ็มคุณเป็นหลานอดีตรัฐมนตรี
จริงหรือเปล่าเขาบอกจริงครับ
เพราะว่าคุณตาเขาเนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ
ท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศเมื่อปี
สองห้าหนึ่งเก้า ถึง สองห้าสองสาม สมัย รัฐบาลคุณธานินทร์ไกรวิเชียร ค่ะ
แต่คุณอภิดิษฐ์ก็คือคุณเอ็มเนี่ยบอกว่าไม่อยากนะ
อยากให้เอาเรื่องนี้ประเด็นนี้มาเกี่ยวข้อง
จากนั้นครับคุณเอ็มก็ไปพบพนักงานสอบสวน
สอบปากคำนานกว่าเก้าชั่วโมงคุณผู้ชมฮะ

ตั้งแต่สิบโมงเช้าอะพี่ปุ้ย เออแล้วยังไม่เสร็จด้วยนะ ค่ะ
ทำให้ต้องเลื่อนการฝากขังต่อสารอาญาครับ
จากเดิมกำหนดไว้ว่าเดี๋ยวหลังสอบปากคำเสร็จ
จะฝากขังต่อศาลอาญาเลยก็กลายมาเป็นวันนี้แทน

ในช่วงพักการสอบสวนสั้นเนี่ยคุณเอ็มบอกกับผู้สื่อข่าวว่า
เขาปฏิเสธนะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลย
ทนายความบอกว่าตอนนี้มันมีแต่เพียงข้ออ้าง
แต่พยานหลักฐานเนี่ยยังไม่ได้มีอยู่ในมือ
หลังจากนี้จะมีการตั้งโต๊ะแถลงทันทีเลย
ถ้าหากหาพยาหลักฐานเพิ่มเติมได้เสร็จสิ้น
ซึ่งพนักงานสอบสวน นัดหมายส่งมอบพยานหลักฐานกันไว้ละ
อีกครั้งก็คือ สิบสี่ กันยายนนี้ครับ
คือวันนี้ก็คือปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับผม
ก็คือว่าพูดไม่ได้มาก
มาดูฝั่งผู้เสียหายครับ

พาหญิงสาวผู้เสียหายไปร้องเลยนะ
ขอโอนคดีการล่วงละเมิดทางเพศ

ทนายตั้มบอกไม่เชื่อมั่นการทำงานของตำรวจสนโชคชัยฮะ

เพราะว่ามันมีกรณีที่นำหลักฐานสำคัญที่เป็น

และยังสอบสวนผู้เสียหายไม่ละเอียดรอบครอบ

ทนายตั้มยืนยันนะมีหลักฐานก่อเหตุชัดเจน

ขณะที่ผู้เสียหายซึ่งเป็นหญิงสาวเนี่ย
ถามกลับไปยังผู้ต้องหาว่า

แล้วทำไมทำไมโทรมาเสนอเงินเพิ่ม

เออใช่ น่า คิดนะ เออไป ฟังไปฟังผู้เสียหายหน่อยฮะ

บอกว่า หนูก็ไม่รู้ว่าทางกฎหมายเนี่ย
ต้องใช้หลักฐานอะไรมากน้อยแค่ไหน
แต่มีแต่คำที่เขาแบบสารภาพจากปากของเขาเอง
คือหลักฐานแชทตรงนี้มันก็ยังอยู่อะค่ะ ยังอยู่กับปากเขาเองเป็นเป็นในข้อมูลแชทหรือเป็นอะไรฮะ
คือทั้งเป็นคลิปเสียงด้วยเป็นแชทด้วยค่ะเขามาว่าเราอย่างนี้ มันไม่ใช่ความจริงอยู่แล้วอะค่ะคือเราก็มีหลัก
ฐานยืนยันในจุดนี้ด้วย เคยเคยเรียกของเงินจากเขาไหม เคยเรียกของเงินจากเขาไหมครับ อะไรนะคะ ไม่ค่ะไม่เคยเรียก

เธอไม่เคยนะไปเรียกขอค่าเสียหายอะไรจาก ฝั่งนายเอ็มเนี่ยนะ
ส่วนทนายตั้มครับทนายของฝั่งผู้เสียหายเนี่ย

กับนายเอ็มอีกสองข้อหาคือความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
เรื่องเข้าถึงระบบโดยมิชอบกรณีที่ไป
ลบแชทของผู้เสียหายระหว่างที่กำลังหมดสติด้วย
และอีกข้อหาคือข้อหามินประมาทโดยการโฆษณา
รวมแล้วแจ้งความทั้งหมดสิบข้อหาครับ
คือคุณผู้ชมเรื่องนี้ฮะไอ้ตรงข้อหานี้
ที่บอกว่าลบแชทของผู้เสียหายขณะกำลังหมดสติ
คุณผู้ชมคงสงสัยว่าเฮ้ยไปลบได้ยังไง
เมื่อวานนี้ทนายตั้มทำเลยครับทำให้ดู
ให้ผู้เสียหายเนี่ยนอนหลับตาแล้วก็เอาโทรศัพท์ไปสแกนหน้า

ริง ใช่ไหมดอมมันสแกนได้จริงๆครับ เฮ้ยจริงเหรอ มันสแกนได้ฮะ มันไม่ได้เปิดตาเนี่ยนะสแกนได้เหรอคะ ทนายตั้มก็เลยบอกว่าช่วงเวลานั้นหรือเปล่า
ที่ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเข้าไปลบแชทในมือถือของน้องผู้หญิง
นี่ครับคุณผู้ชมเป็นประเด็นที่ต้องสืบค้นกันต่อถึงข้อเท็จจริงว่ามันเป็นยังไงกันแน่
ครับ อืม เมื่อวานเมื่อวานเขาเขาทำให้ดูเลยปุ้ย ปกตินี่มันสแกนอะไร
แต่ปัญหาคือหลังจากนี้ต้องพิสูจน์ไงว่ามีการมอมยาจริงหรือเปล่า เออซึ่งนายเอ็มเนี่ยยอมรับว่าวันนั้นไปหาผู้หญิงจริงนะ ค่ะ ค่ะ

อีกหนึ่งเรื่องต้องระวังแล้วนะเนี่ยไอ้โทรศัพท์มือถือใครจะไปคิดว่าเรานอนมันสแกนได้ล่ะ
เดี๋ยวนี้เขาล็อกกระทั่งยันแอปนะฮะไม่ให้คนอื่นเข้าได้